ส่วนประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอก
เขานัดรวมตัวกันช่วงประมาณบ่ายสองแต่ทีนี้ในเพจของเขาเนี่ยคือมีการเปลี่ยนสถานที่

ใช่ค่ะคือเริ่มจากพระบรมมหาราชวัง
จากนั้นประกาศต่อมาบอกว่าจะไปทำเนียบรัฐบาล
และประกาศสุดท้ายบอกว่าจะมาที่บ้านนายกนะคะ
ก็คือกรมทหารราบที่หนึ่งถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะคะ
แต่จุดที่เขารวมตัวกันก็คืออนุสวรีชัยสมรภูมิ
ช่วงที่เขาจะเคลื่อนขบวนมาเนี่ย
มันเกิดการปะทะกันขึ้นนะคะกับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนค่ะ
ครั้งแรกของการปะทะเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะ
บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทราบว่ามวลชนจะเคลื่อนขบวนไปยังบ้านของนายก
ค่ายทหารนะคะที่ถนนวิภาวดีรังสิต
ก็เลยมีการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดกั้นมาขวางผิวการจราจร
บริเวณทางเบี่ยงก่อนที่จะลงอุโมงดินแดงนะคะ

เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนมีการประกาศต่อเนื่องนะคะ
ให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนตัวออกจากแนวกั้น
และขอให้ไปรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพราะกำหนดให้ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดง
จนถึงปั๊มน้ำมันปตทวิภาวดี
เป็นเขตห่วงห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด
เท่านั้นแหละค่ะเกิดการประจันหน้ากัน
เจ้าหน้าที่เองมีการยิงปืนเป็นกระสุนยาง
และมีการยิงแก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
เวลาต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่นำรถฉีดน้ำแรงดันสูง
เข้ามาที่แยกสามเหลี่ยมดินแดง
รวมถึงรถควบคุมผู้ต้องหาค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาแล้วนะคะ

และหลังจากนั้นพอมาก็ฉีดน้ำค่ะ
ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่ผู้ชุมนุม
แล้วก็ประกาศย้ำให้มวลชนถอย
จากนั้นใช้แก๊สน้ำตารวมถึงกระสุนยางยิงใส่
เพื่อผลักดันฝูงชนให้ถอยกลับไปที่อนุสวรีนะคะ
ขณะที่ฝ่ายผู้ชุมนุมเองมีการตอบโต้เช่นเดียวกันค่ะ

คว่างปลาประทัดพร้อมทั้งยิงหนังสติ๊ก
ด้วยลูกกระสุนหัวเนาะใส่เจ้าหน้าที่ค่ะ

แม่งไปไหน

ฉี่ประชาชนแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้ำ
จะเป็นน้ำแรงดันสูงนี่แหละ เก่งแต่กัน มาสี่คันค่ะคุณพี่

เป็นภาพมุมมุมสูงมุมนี้เห็นค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ
ใช่ มากันสี่คันนะคะสำหรับรถน้ำนะคะ

มวลชนไปรวมกันที่อนุสวรีค่ะ
และในเวลาต่อมาที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นคือภาพนี้ค่ะ
มีการจุดไฟเผารถควบคุมผู้ต้องขัง
จุดนี้คือฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี

ทำให้เกิดควันดำแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นประกาศยุติการชุมนุม

ยังคงรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณอนุสวรีนะคะ
และมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
ปะทะแบบนี้ตั้งแต่ยังเห็นแสง

ก็คือสองทุ่มกว่าแล้วมันใกล้เคอร์ฟิลล์แล้วด้วยนะคะ
ตำรวจนำกำลังเข้าตรึงพื้นที่บริเวณซอยรางน้ำ
ยิงแก๊สน้ำตาผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุม
หลังจากพบว่ายังคงมีผู้ชุมนุมอีกหนึ่งกลุ่ม
พยายามจะโยนประทัดเข้าใส่เจ้าหน้าที่เป็นระยะค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ประกาศย้ำย้ำย้ำนะคะ
ว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกนอกพื้นที่โดยเร็ว
ผู้ชุมนุมทยอยเดินทางกลับบ้านค่ะ
เหลือเพียงเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ยังคงรอดูสถานการณ์นะคะ
จนเวลาสามทุ่มเวลาเคอร์ฟิลล์ค่ะ
มีมวลชนจำนวนหนึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นใครหรือว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะ
เข้าไปทุบและทำลาย
รวมถึงลื้อถอนป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้รับความเสียหายค่ะเนี่ยค่ะ

ที่เข้าเวรรักษาการไปแจ้งความไว้แล้วที่สนปทุมวันนะคะ

ในการติดตามตัวผู้กระทำความผิดต่อไปค่ะ
นี่คือประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สำหรับการชุมนุมตั้งแต่ช่วงบ่ายสามจนถึงสามทุ่มค่ะ
ก็ไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ให้ได้เห็นกันแล้วนะคะ
ว่าตลอดระยะเวลาในช่วงบ่ายของเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น

จนถึงเวลาที่มีการยุติการชุมนุมขึ้นมาแล้ว

หลังจากนั้นค่ะมีท่าทีออกมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีออกมาขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ

ที่กลุ่มผู้ชุมนุมทำทรัพย์สินทางราชการเสียหาย

หลังจากเสร็จสิ้นมีการสรุปเหตุการณ์ผู้ชุมนุมนะคะ
มีผู้ชุมนุมถูกจับกลุ่มทั้งหมดในสิบสองคน
ตำรวจเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนาย
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
โฆษกตำรวจแถลงสรุปสถานการณ์
บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

ลูกแก้วพลุเพลิงประทัดยักษ์
ระเบิดปิงปองคว่างใส่ตำรวจเป็นระยะ
แม้จะมีการประกาศยุติการชุมนุม
แต่ผู้ชุมนุมบางส่วนยังไม่ยอมกลับ
เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์

และปฏิบัติตามยุทธวิธีตำรวจทุกประการ
โดยตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเนี่ยสิบสองคน
ในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
ส่วนข้อหาอื่นเช่นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
จากการชุมนุมมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย
ถูกยิงด้วยหนังสติ๊กหัวน็อตฝังบริเวณลำคอ
ส่วนความเสียหายมีการเผารถคุมผู้ต้องหาหนึ่งคัน
ราคาประมาณ แปดแสน บาท
มีการทุบทำลายป้อมยามตำรวจ
และความเสียหายอื่นก็ต้องทำการสำรวจอีกครั้ง
อันนี้เป็นตำรวจที่ออกมาแถลงสรุปสถานการณ์นะคะ
ทีนี้มาดูของทางนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ
นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ดูแลการชุมนุม
พร้อมทั้งขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือ
หลีกเลี่ยงไม่เข้าร่วมหรือเข้าไปใกล้พื้นที่ชุมนุม
นายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่ารู้สึกเสียใจ
ที่การชุมนุมก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน
สร้างความเดือดร้อนและกระทบต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
รวมถึงผู้ที่เดินทางทั่วไปด้วย
นายกรัฐมนตรียังย้ำอีกค่ะ
การชุมนุมที่มีการใช้ความรุนแรงนั้นเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย
อยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมหรือผู้ที่ต้องการแสดงออกทางการเมือง
เสนอความคิดเห็นหรือข้อร้องเรียนมายังรัฐบาล
ด้วยแนวทางสุจริตจะใช้ช่องทางตามกฎหมายที่มีอยู่
มาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งค่ะ สสฝากรัฐบาลนี่แหละนะคะ
จากนายศิระเจนจาคะกันบ้าง สสกทมพรรคพลังประชารัฐ
คือบอกค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมเตรียมการพกพาอาวุธครบมือ
ที่จะก่อการจราจน หวังจาบจ้วงสถาบัน
แต่ไปไม่ถึงพระบรมมหาราชวังสุดท้ายก็มาก่อการ
ก่อเหตุการณ์ดังกล่าวทำลายทรัพย์สินของราชการ
ตำรวจเนี่ยนะคะอันนี้เป็นคำบอกของนายศิระเจนจาคะนะคะ
ก็บอกว่าตำรวจเนี่ยต้องลากคอแกนนำที่ปลูกปัน
จะสร้างความพินาศให้บ้านเมืองไม่ได้แล้วแกนนำกล้าทำแต่ไม่กล้ายอมรับ
อันนี้ก็มีการพูดถึงให้สัมภาษณ์กันไปนะคะ
ไม่ได้ตอบโต้นายศิระนะคะแต่ว่าออกมาโพสต์นัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่สิบสิงหาคมนี้
แต่ในวันนี้ค่ะแปดสิงหาคมเวลาบ่ายโมงเนี่ยนะคะ
เพนกวินพร้อมกับทีมทนายความจะเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ตำรวจจับกลุ่มหลังไปทำกิจกรรมกับทีมทะลุฟ้าเมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
หากตำรวจไม่จับก็ถือว่าไม่อยากจับแล้วจะได้มุ่งหน้ากับการต่อสู้ต่อไป
เป็นความเคลื่อนไหวรวบรวมมาให้ได้ติดตามกันจากทุกฝ่ายนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการนัดรวมตัวกันเมื่อวานนี้
ก็ต้องดูท่าทีกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรเราเปลี่ยนอารมณ์มาติดตาม